ตำราโหราศาสตร์เชื่อว่าดาวพระเคราะห์เสวยอายุในเวลากำเนิด
และดาวทั้งเก้าผลัดเปลี่ยนกันมีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ ทำให้มีการบูชาพระเคราะห์ที่เสวยอายุ
โดยนำเอาพระพุทธรูปปางต่างมาผสมผสานกับความเชื่อทางโหราศาสตร์
ซึ่งเป็นการประยุกต์ขึ้นใหม่ทำให้ได้บูชาพระพุทธรูป
ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้บุคคลนั้นทำกรรมดีและเป็นดั่งกุศโลบาย
เพื่อให้ได้เข้าใกล้หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน